จังหวัดลพบุรีได้จัดงานประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซึ่งถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนปฏิบัติกันมาช้านาน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามของท้องถิ่น
ตามความเชื่อผู้ร่วมขบวนแห่พระศรีอริยเมตไตรจะมีความร่มเย็นเป็นสุขฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล
โดยทางวัดได้อัญเชิญรูปหล่อพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานบนแท่นตะเข้ชนิดไม่มีล้อ ทำเป็นบุษบกมีหลังคาเป็นฉัตรกั้น
แล้วนำเชือกขนาดใหญ่ผูกตะเข้เป็นสองแถวให้ประชาชนที่มาร่วมงานช่วยกันชักลาก
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้กำหนดให้มีขึ้นจำนวน ห้า วัน ห้า คืน ระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้